ก็ถึงประเด็นที่คุณผู้ชมถามถึงนะฮะ
กรณีที่อดีตนักการเมืองพักดัง ค่ะ
ลวนลามผู้หญิงกลายเป็นคดีความ
ล่าสุดวันนี้นายปริณพานิชพักครับ
เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อฝากขังผลัดแรก
เจ้าตัวย้ำบอกว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
นักข่าวพยายามถามว่ามันมีข่าวว่ามีความพยายาม
ที่จะจ่ายเงินหลักล้านบาท
เพื่อให้ผู้เสียหายอยู่เฉยนิ่งเงียบ

เจ้าตัวไม่ตอบเรื่องนี้ฮะเรื่องอื่นตอบนะแต่ไม่ตอบเรื่องนี้
เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเช้าวันนี้เองครับ
นายปริณพานิชพักอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
แล้วก็ทนายความนะฮะไปตามนัดของพนักงานสอบสวน
ที่นัดหมายให้มายื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรก

ในคดีที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิด
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวและกระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
โดยเหตุเกิดในท้องที่สนลุมพินีทั้งหมดสามคดีด้วยกัน
ทะเบียนป้ายแดงฮะแล้วก็แต่งกายสวมเสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
แล้วก็เดินขึ้นประตูฝั่งข้างโรงพักไปนี่ฮะนี่ฮะจังหวะที่มา
แล้วก็พูดสั้นนะครับบอกว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วันนี้มาตามนัดขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
แล้วเขาไม่กังวลและเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันครับ

ผมก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับวันนี้ก็มาตามกระบวนการยุติธรรม
ผมก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับวันนี้ก็มาตามกระบวนการยุติธรรม

นะครับ ครับ ผมขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับอย่าไป เรากังวลใจไหมคะพี่ปริญ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมาก ประกันตัวค่ะเราเตรียม
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่โอ้ย พี่พี่ครับพี่
ไปไปโทษขอไป ขอไปขอไป
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่าวันนี้เตรียมหลักทรัพย์มาเท่าไหร่
รวมถึงที่มีกระแสข่าวว่ามีผู้เกี่ยวข้องในคดีเนี่ย
เสนอเงินนะฮะหลักล้านบาทให้กับผู้เสียหายหยุดความเคลื่อนไหว
นายปรินไม่ได้ตอบคำถามสื่อในข้อนี้ครับ
แล้วก็ตำรวจไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวตามขึ้นไปด้วย
เปิดเผยขั้นตอนของวันนี้ว่าจะทำอะไรบ้าง
ก็คือเป็นการนัดผู้ต้องหามาดำเนินการฝากขัง
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสที่สถานีตำรวจ
เนื่องจากเมื่อวานนี้ยังไม่มีการออกหมายจับ
แต่ผู้ต้องหามามอบตัวก่อนจึงไม่สามารถควบคุมตัวได้

ผู้ต้องหาต้องไปดำเนินการในชั้นศาล
ขณะที่พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยบอกว่า
พนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวนายปริน
เนื่องจากมีผู้เสียหายในหลายคดี
คือข้อหาอาณาจารย์และข่มขืนกระทำชำราว
รวมด้วยกันสามสำนวนและถูกแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว
แต่เพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพญาหลักฐาน
และมองว่านายปรินมีที่พักในต่างประเทศ
และเดินทางออกจากประเทศได้ออกจากประเทศได้ง่าย

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

ในส่วนนี้เราก็ได้ ร้อง ขอต่อศาลด้วยนะครับ
ว่าถ้าหากศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวอย่างไรก็ตามเนี่ย

แล้วก็ไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศ
ในส่วนการให้ปากคำก็ยังนะฮะยังนะฮะยังพูดในเรื่องประเด็นเรื่องข้อเท็จจริง
ในเรื่องของเหตุการณ์ยังไม่ได้ให้การรับสาภาพ

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าคดีนี้ไม่ก็ไม่มีความหนักใจในการทำคดีนะครับ

แล้วก็ได้รับข้อสั่งการมาจากทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกให้ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
และเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคดี
ประชาชนที่ติดตามคดีจะเห็นว่าในการดำเนินคดีนะฮะ
เป็นไปอย่างตรงไปตรงมารวดเร็วนะครับ
ในการรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับ
แต่ในกรณีที่ผู้ต้องหาเข้ามาพบพนักงานสอบสวนก่อนออกหมายจับ
ทำให้ต้องนำตัวมายื่นคำร้องขอสารขอฝากขังในวันนี้
และเมื่อพิจารณาแล้วนะครับมีเหตุให้คัดค้านการประกันตัว
จึงยื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัวเพราะฉะนั้นไม่มีความหนักใจ
ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
และเปิดโอกาสให้ทั้งผู้กล่าวหาและผู้ต้องหานะครับ
ที่จะให้การหรือนำพยาหลักฐานเข้าสู่กระบวนการได้ครับ
แล้วส่วนกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนโพสต์เฟซบุ๊กแล้วบอกว่า
ตอนนี้รองอดีตรองหัวหน้ากำลังมีความพยายามเสนอเงินจำนวนมาก
เหยื่อเพื่อจบคดีและให้อยู่อย่างเงียบห้ามให้สัมภาษณ์

คุณผู้ชมครับตอบเพียงว่าวันนี้มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
และขอให้ทุกคนเชื่อในกระบวนการยุติธรรม
ด้านพลตำรวจตรีไตรรงค์ท่านระบุว่าส่วนที่มีคนนะฮะไม่มาแจ้ง
ท่านก็ให้ความเห็นอะไรไม่ได้แต่ส่วนที่แจ้งความแล้ว
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ต้องหาหมดแล้ว
รวมทั้งพยานที่เกี่ยวข้องนะฮะยังไม่เห็นว่าจะมีปัญหาในการ
ในเรื่องของคำให้การที่สอบไว้แล้วก็จะสืบสวนหาพยาวัตถุ
พยานบุคคลเพิ่มเติมตามคำให้การของผู้กล่าวหาไว้แล้ว
ยังไม่เห็นว่ามีอะไรที่น่ากังวล ส่วนความกังวลใจในเรื่องของอายุความของคดี
ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับแต่คดีของสถานีท้องที่ลุมพินีนี้เนี่ย
ทั้งสามคดีอายุความยังไม่หมดครับ
ส่วนวันนี้นะคะก็มีคนเดินทางมาคัดค้านการประกันตัวด้วย
ก็คือไฮโซลูกนัดพร้อมกับเพื่อนสาวคนสนิทนะคะ
ก็อยากจะมาคัดค้านการประกันตัวที่สารอาญากรุงเทพใต้
เพราะมีความกังวลว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีออกนอกประเทศได้เนี่ยค่ะ
ไฮโซลูกนัทก็มากับเพื่อนสาวคนสนิทที่เธอก็เป็นหนึ่งในในเหยื่อ

วันนี้นายธนัดธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดค่ะ
ก็มาที่สารอาญากรุงเทพใต้ยื่นคัดค้างการประกันตัว
นายปรินพานิชพักอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ซึ่งคนสนิทของไฮโซลูกนัทก็บอกค่ะว่ากังวล
กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีออกนอกประเทศ
แล้วก็อาจจะใช้อำนาจปิดปากผู้เสียหายรายอื่น

ก็เลยจำเป็นต้องเดินทางมายื่นขอคัดค้านการประกันตัว

ดุลพินิจพิจารณาพร้อมกับคำร้องของขอประกันตัวของทนายของตัวผู้ต้องหาเองด้วยนะครับแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็คงเป็นตามกระบวนการของศาล วันนี้มั่นใจไหมครับเรื่องของการยื่นคัดค้านการประตูประ กันตัวไม่มั่น

หลายอย่างที่เราจะต้องทำขอโอกาสเพียงแค่นิดเดียว

โดยผู้สื่อข่าวเองก็ถามนะคะว่าหลังจากที่

มีการผู้ต้องหามีการติดต่อมาเพื่อขอโทษหรือเปล่า
ไฮโซลูกนัทก็บอกนะคะว่าก็ไม่ได้รับการติดต่อ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบอะไรมา
ซึ่งทางไฮโซลูกนัทเองเนี่ยเขาคาดหวังว่า
ทางพรรคประชาธิปัตย์น่าจะมีท่าทีในการแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ค่ะ สิ่งที่ เราและประชาชนหลายๆคนยังรออยู่คือความจริง

สนิทของไฮโซลูกนัดที่ว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อเนี่ยนะคะ
ประกาศถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครสอกร

ก็ตั้งใจที่จะถอนตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีนัยยะอะไรทางการเมือง
แต่มีการปรึกษาผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครแล้ว
ก็มีการชี้แจงมาว่าการประกาศถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครสอกรเนี่ยทำไม่ได้
แต่สามารถสละสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งสกได้ถ้าชนะการเลือกตั้งค่ะ
แม้ว่าจะมีการคัดค้านการประกันตัวในปรินนะครับคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดสารอาญากรุงเทพใต้อนุญาตให้ประกันตัวนะครับในปรินนะครับในสามคดี
ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดเจ็ดแสนบาทแล้วสั่งห้ามออกนอกราชอาณาจักรนะครับ
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาลเท่านั้น
หลังจากที่นายปรินนะครับถูกตำรวจสนลุมพินีนะครับคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ในคดีข่มขืนกระทำชำราวหนึ่งคดีและกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนันสองคดีรวมสามคดีด้วยกัน
แต่หลังจากทนายความยื่นเรื่องประกันตัวศาลได้พิจารณาอนุญาตให้ประกันตัวในคดีหมายเลขดำ
ฝ หนึ่งเจ็ดสามและหนึ่งเจ็ดสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นคดีกระทำอนาจารศาลมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ตีราคาประกันในคดีสำนวนละ สองแสน บาท ส่วนคดีหมายเลขดำฝหนึ่งเจ็ดห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นคดีข่มขืนกระทำชำเรา
สารมีคำสั่งอนุญาตปล่อยชั่วคราวโดยตีราคาประกันในคดีจำนวน สามแสน บาทรวมทั้งหมด สาม สำนวน
รวมใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาทครับ
ทั้งนี้สารได้กำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลนะฮะ
และให้แจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรับทราบด้วย
ด้านนายปรินนะครับได้ให้ข้อมูลสั้นๆนะครับหลังออกมาจากศาลบอกว่าวันนี้ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
และขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเขานะฮะก็มาตามนัดทุกครั้ง
ยืนยันว่าจะไม่หนีอย่างแน่นอนยืนยันมาตลอดไม่ไปไหนแน่
ส่วนประเด็นที่นักข่าวสอบถามเรื่องของพยานหลักฐานและแนวทางการต่อสู้คดีนะครับ
นายปรินไม่ตอบคำถามฮะ ปรินครับขออนุญาตคุยได้นิดนึงนะครับว่าครับ จริงๆขออนุญาตเพราะว่าผม
ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตอนนี้ผมได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับผมยืนยันว่า
มีความกังวลใจอะไรไหมครับ ขออนุญาตครับ ผม ผมผมค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายครับพี่ ระวังระวังระวังผมผมไม่หลบหนีไปไหนแน่ครับผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผมยืนยันมาตลอดนะครับผมไม่ไปไหนแน่ครับ ขณะที่นายพีรณัฐวงศ์สวัสดิ์นะครับหรือทนายเพลิงฮะเป็นทนายความของนายปรินเนี่ยนะครับ
ระบุว่าหลังจากนี้จะแถลงข่าวแต่ยังไม่ได้ระบุวันเวลาสถานที่
นะครับเดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งฮะ
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบสองนาทีเชื่อว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยแทบจะจับเวลานั่งมองนาฬิกาเลยว่าเมื่อไหร่จะสามทุ่ม
ทนายตั้มเนี่ยออกมาพูดเลยบอกว่ารอก่อนเถอะสามทุ่มวันนี้ผมมีคลิปเด็ดที่จะทำให้อดีตนักการเมืองดังพูดไม่ออก
หลายคนรอฟังจริงค่ะทนายตั้มเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความนี้เอาไว้
หลังจากที่รู้ข่าวว่าศาลเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวนายปรินนะคะ โดยทนายตั้มยืนยันเลยว่าเป็นคนเปิดเรื่องนี้
และเดินหน้าจะช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อต่อไม่ถอดใจที่เหยื่อหลายคนยอมถอย
มันคือคลิปเสียงอะไรที่จะทำให้เขาพูดไม่ออกมันเด็ดแค่ไหนอย่างไรนะคะ
คือทีมข่าวเราเนี่ยก็เลยมีการวิดีโอคอลไปคุยกับทนายตั้มเสียงที่คุณทนายตั้มจะปล่อยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม
ลองฟังทนายตั้มตอบดูนะคะ
นะครับว่ามันเป็นคลิปเสียงคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเวลานานพอสมควรเลยล่ะนะครับ แล้วเราจะได้เห็นธาตุแท้ของใครคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ทนายออกมาเคลื่อนไหวคดีนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่า เอาบอกแค่นี้พอนะ
นี่ไงรอไปลุ้นเนี่ยรอไปอีกค่ะประมาณสามสิบเจ็ดนาที
ยังไงเลื่อนเวลาได้ไหมให้มัน สองทุ่มครึ่งได้ไหม เออ

ทีนี้ทนายตั้มก็พูดถึงกรณีที่สารอนุญาตให้ประกันตัวในปรินด้วยนะคะว่าก็เคารพดุลพินิจของศาล
แต่ก็ยอมรับว่าผู้เสียหายหลายคนมีความกังวลกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าจะเดินหน้าหาวิธีการต่อสู้ในทางคดีค่ะ
ส่วนกรณีที่บอกว่าผู้เสียหายบางรายเริ่มถอนตัวจากการเป็นพยานหรือถอดใจเนี่ย
นายตั้มเองบอกว่าไม่ได้กังวลนะคะเพราะก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหาย
ยังคงยืนยันจะเดินหน้าสู้ต่อไปพร้อมกับกลุ่มผู้เสียหายที่เหลือค่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขายังสู้อยู่ เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองแล้ว
ตอนนี้เขาสู้ที่จะเปลี่ยนมาตรฐานทางสังคมแล้ว
พอมีเรื่องนี้ออกมานะครับผมว่ามันจะยกระดับนะครับ
มันยกระดับมาตรฐานในในเรื่องของจริยธรรมหรือว่าการปฏิบัติต่อคนที่อ่อนแอกว่านะครับ
ให้มันอยู่ในเสมอภาคเป็น เอ่อ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องเท่าเทียมกันนะครับ
คุณจะไปทำในลักษณะของการ ลวนลามด้อยค่าของเขาเนี่ยมันไม่ได้อีกแล้ว
ส่วนความเคลื่อนไหวทางคดีนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทนายตั้มจะพาผู้เสียหายอีกประมาณหกคนไปแจ้งความกับตำรวจสนลุมพินีเพิ่ม
ซึ่งตอนนี้มีการประสานไปยังผู้กำกับขอเข้าพบแล้ว
ถ้าเอาปัจจุบันตอนนี้ที่สอนอลุมพินีเนี่ยมีคดีอยู่ทั้งหมดสามคดี
ชรบุรีอีกหนึ่งเชียงใหม่อีกหนึ่งพรุ่งนี้ที่ลุมพินีจะมาเพิ่มอีกหก

เรื่องนี้คดีนี้เนี่ยสสเต้ คุณผู้ชมบอกเอ้ยณัฐพงษ์อ่านผิดข่าวเปล่า
สสเต้เขาแสดงความเห็นและเขามีความเกี่ยวข้องด้วยนะ
เพราะว่าเขาเป็นกรรมธิการป้องกันและแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำเลาและการล่วงละเมิดทางเพศ
จำได้ไหมช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะผมยังทำคลิปเลยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาเปิดเผยบอกว่าเรากำลังจะมีกฎหมายฉีดไข่ให้ฝ่อนะ
สำหรับผู้ชายที่แบบนะไปกระทำชำเลาเขาเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย
แต่ว่าสสเต้บอกว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาครับ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับสสแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ที่ปรึกษาและกรรมาธิการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำเรา
และการล่วงละเมิดทางเพศสภาผู้แทนรัศดรฮะ
เขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวถึงข้อกฎหมายอ้างถึงกรณีอนาจารลวนลาม
ว่าร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศ
หรือที่ใช้ความรุนแรงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้
อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของวุฒิสภายังไม่ประกาศใช้หรือมีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย
คุณผู้ชมครับร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวนะครับ
จะเป็นการป้องกันภัยคุกคามทางเพศและความรุนแรงต่าง
รวมทั้งการป้องกันการกระทำผิดซ้ำในรูปแบบต่าง
รวมถึงการใช้หลักทางจิตวิทยาและมาตรการทางการแพทย์
เพื่อเข้ามามีส่วนในการป้องกันอะไรบ้างล่ะ
หนึ่ง การใช้ยา การฉีดฮอร์โมนลดความต้องการทางเพศ
ฉีดให้ฝ่อตามมาตรการทางการแพทย์
ควบคู่กับมาตรการทางกฎหมายเช่นการใส่อุปกรณ์ติดตามตัว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คุมประพฤติติดตามดูแลเพื่อความปลอดภัย
โดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้หญิงและเด็ก
หลักกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังหมายความว่า
กฎหมายจะใช้บังคับแก่กรณีที่เกิดขึ้นในอนาคต
นับแต่วันที่ประกาศใช้กฎหมายเป็นต้นไปเท่านั้น
และกฎหมายจะไม่ใช้บังคับแก่การกระทำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้าวันบังคับใช้แห่งกฎหมาย
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับสอบถามไปยังสสเต้นะฮะ
บอกว่าแม้ตอนนี้ร่างกฎหมายไอ้ฉีดไข่ให้ฟอร์เนี่ยนะ
จะผ่านมติของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
แต่ยังไม่ผ่านวุฒิสภาจะมีการประชุมกันในเดือนพฤษภาคมนี้
ว่าจะผ่านร่างนี้หรือไม่ฮะ ก็ต้องรอวุฒิสภา เรื่องการฉีดไคฟอร์นะกรณีการทำผิดซ้ำๆกันแล้วก็ไปฉีดเพื่อให้หมดสมรรถภาพทางเพศนะ อนาคตคิดว่าถ้าผ่านไปมันจะ ก็ต้องรอวุฒิสภาก่อนเพราะวุฒิสภาจะ
ประชุมกันประมาณเดือนหน้า ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่สภาผู้แทนราษฎรผ่านไปแล้วเรื่องการให้อำนาจกับผู้เชี่ยวชาญด้านทางการแพทย์ให้ตัดสินใจว่าผู้ที่กระทำความผิดซ้ำ

ก็ให้ฉีดไข่ให้หมดสมรรถภาพทางเพศไป
หรือให้ลดความต้องการทางเพศไป
เพื่อเป็นการป้องกันคนใกล้ตัว

เพราะว่ากฎหมายมันยังไม่ได้ประกาศบังคับใช้ในราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งซึ่งพี่เป็น กรรมาธิการชุดนี้อยู่ ครับผม
สสเต้บอกว่ายังไงก็ตามเขาในฐานะกรรมธิการเนี่ยนะ
ป้องกันแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำราวการล่วงละเมิดทางเพศ
จะผลักดันร่างพรบนี้ให้ถึงที่สุด
เพื่อลดปัญหาทางสังคมในอนาคตครับ
ทีนี้เรื่องนี้มีข้อมูลน่าสนใจอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
หลายคนยังถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงคดีนี้มันจะว่าวไหม
มันจะล่มหรือเปล่าเพราะมันมีประเด็นเรื่องของอายุความ
หลายคนบอกเขาจะยืดต่อไปให้นี่บางคนบอกเฮ้ยมันหมดอายุความแล้ว
ฟังข้อมูลจากอดีตผู้พิพากษาเจ้าของเพจกฎหมายชนบทกันหน่อยนะคะ
เขาเนี่ยออกมาโพสต์เกี่ยวกับเหตุผลในเรื่องของคดีอาณาจารย์อดีตนักการเมืองดังอันนี้
ว่าอาจจะหลุดคดีได้ นายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาทนายความโพสต์เฟซบุ๊กกฎหมายชนบท ครับ
เขียนหัวข้อแบบนี้ค่ะอนาจารย์ไม่ได้ทำต่อหน้าธารกำนัน
มีการยกข้อกฎหมายบอกว่าปอมาตราสองแปดหนึ่งวงเล็บสองมาตราสองเจ็ดแปดวรรคหนึ่ง
ถ้าเหตุการณ์ไม่ได้เกิดต่อหน้าธารกำนันไม่เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำรับอันตรายสาหัส
หรือถึงแก่ความตาย หรือไม่ได้เป็นการกระทำแก่บุคคลที่ถูกระบุเอาไว้ในมาตรา สองแปดห้า และ สองแปดห้าทับสอง
มันจะเป็นความผิดที่ยอมความได้ เพราะฉะนั้น จำเป็นต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือน อืม
นับตั้งแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด ไม่อย่างนั้นก็จะขาดอายุความ
ตามปวิอาญามาตรา เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นคนรับทำคดีนี้ต้องดูให้ดี ระวังจะจั่วลม เพราะเงินคือพระเจ้า
ถึงเงินไม่สำคัญสำหรับชีวิตแต่ชีวิตก็ขาดเงินไม่ได้
อันนี้คือข้อความที่อดีตผู้พิพากษารายนี้โพสต์เอาไว้นะคะ
ทีนี้อดีตผู้พิพากษาคนนี้มีการยกเคสตัวอย่างที่เป็นการศึกษากฎหมายจากเรื่องจริงคือเคสที่มันมีการเกิดขึ้นจริงมาแล้วอะค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่เขาอยู่โรงเตรียมชนบทเนี่ยมีลูกศิษย์พาสาวใหญ่และหญิงสาวมาหา
ขอปรึกษาคดีว่าจะฟ้องร้องชายหนุ่มที่ทำอนาจารย์ได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ซักถามข้อมูลไป อ่า
ไปถามว่าผู้เสียหายอายุเท่าไหร่เธอตอบว่าอายุยี่สิบเอ็ด
พอถามว่าแล้วเหตุอนาจารย์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผู้เสียหายบอกว่าปีใหม่ หนึ่ง มกราคม ปี หกห้า ต้นปีนี้แหละ
เขาก็ถามต่อไปอีกว่าแล้วพฤติการเกิดขึ้นได้ยังไง
ผู้หญิงเล่าว่าฝ่ายชายชวนเธอไปที่หลังห้องน้ำข้างบ้าน
ไอ้หลังห้องน้ำข้างบ้านเนี่ยคือที่รับตาคนแล้ว ไม่ใช่ธารกำนัน ครับ อ่า
ถามอีกแล้วเขาทำอะไร ผู้หญิงบอกว่าเขาเอามือมาจับหน้าอกค่ะ
การจับหน้าอกไม่เข้าข่ายทำให้ได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงขั้นเสียชีวิต ครับ
ถามอีกแล้วมีคนเห็นไหมเธอตอบว่าไม่มีใครเห็นค่ะ
เขาก็ถามว่าแล้วหนูไปแจ้งความกับตำรวจแล้วหรือยัง
ผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้แจ้งเพราะตอนแรกฝ่ายชายบอกว่าจะเลี้ยงดูเขาเป็นเมีย
ก็เลยไม่ได้แจ้ง อดีตผู้พิพากษาก็เลยบอกผู้เสียหายไปเลยว่า
ณวันนี้ที่เขารู้เรื่องเนี่ยสิบสี่เมษายนแล้วมันเกินระยะเวลาสามเดือนแล้ว
คดีขาดอายุความค่ะก็เลยหันไปบอกลูกศิษย์ที่เป็นทนายความ
แล้วก็แม่ของหญิงสาวว่าคดีมันขาดอายุความไปแล้วฟ้องอาญาไม่ได้
ถ้าจำได้ทนายตั้มก่อนอันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าพยานเนี่ยไปเดินทางกลับไปให้การใหม่
กลับคำให้การว่าสถานที่ที่เกิดเนี่ยไม่ได้เกิดต่อหน้าธารกำนัน
ก็คือเกิดในห้องหรือเกิดสองต่อสองอะไรแบบนี้
มันจะเข้าข่ายเป็นความผิดส่วนบุคคลซึ่งยอมความได้
อันนี้ทนายตั้มเคยบอกแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเคสใกล้
กันเพราะว่ามันถูกระบุเอาไว้ในข้อกฎหมายปอมาตรา สองแปดหนึ่ง วงเล็บสอง แล้วก็ สองเจ็ดแปด วรรค
ที่บอกว่าหนึ่งถ้าไม่ใช่ที่ธารกำนันและสองถ้าไม่ได้เป็นอันตราย
ร้ายแรงถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต ยอมความได้
นี่ฮะที่ผมอยากให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะสุภาพสตรีได้ฟังตรงนี้
ที่คุณอรัชพรได้นำเสนอไปเพราะว่าไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับใคร
แต่ต้องรู้เท่าทันว่าถ้ามันเกิดเหตุกับท่านแล้วเนี่ย
ท่านทำยังไงถึงอยู่ในกรอบของกฎหมายถ้าจะเอาผิดเขาอะนะ
คุณผู้ชมครับวันนี้มีปฏิกิริยาออกมาจากภักดิ์ประชาธิปัตย์ครับ
ในนามกรรมการบริหารผู้หญิงของพรรคประชาธิปัตย์
ยืนยันว่าพรรคจะไม่ล่มสลายหรอกเพราะความผิดเฉพาะบุคคล
ในฐานะกรรมการบริหารที่เป็นผู้หญิงของพักประชาธิปัตย์
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว ในส่วนของคดีดิฉันไม่ขอก้าวล่วง
เพราะอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
ถือว่าตำรวจดำเนินคดีอย่างรวดเร็วและเป็นเรื่องที่ผู้ถูกกล่าวหา
ต้องพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลต่อไป
แต่ในส่วนของพักประชาธิปัตย์ซึ่งถือเป็นสถาบันการเมืองเก่าแก่
ดำรงตนบนเส้นทางการเมืองมายาวนานถึงเจ็ดสิบหกปี
เราไม่ล่มสลายเพราะการกระทำผิดเฉพาะตัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
แต่เราต้องแสดงความรับผิดชอบในฐานะองค์กร
ดรพิมระพีนะครับในฐานะนักการเมืองที่เป็นสตรีในพรรคประชาธิปัตย์
ที่มีพระแม่ธรณีเป็นศูนย์รวมศรัทธา
บอกว่าเรายืนยันให้ความยุติธรรมกับทุกครอบครัวที่ประสบความทุกข์ใจทุกกาย
ที่เกิดจากเหตุการณ์ที่น่าเสียใจนี้
พร้อมให้คำมั่นกับประชาชนได้ว่า
จะไม่เข้าไปแทรกแซงในทางคดีหรือปกป้องคนผิดอย่างเด็ดขาด
แล้วทิ้งท้ายโพสต์ว่า
สัจจังเวอมตะวาจาความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
และความดีจะปกป้องผู้ที่รักษาความจริงเสมอครับ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ปกป้องนะคะ
ก็จะขอไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ก็ให้ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมเลย
อยากให้ประชาชนมั่นใจในเรื่องนี้ด้วยค่ะ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะ
ก็มีทั้งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์
เรื่องเกี่ยวกับประเด็นคดีของนายปรินพานิชพัก

เพราะตรงนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะให้เป็นผู้พิสูจน์แล้วล่ะ
เพราะถ้าคนนอกไปพิสูจน์ก็จะมีคำถามตามมาอีกว่า
มีความยุติธรรมจริงไหมพิสูจน์ตามกระบวนการจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมเป็นคนพิสูจน์เอง

เพราะจากตำรวจไปอายการอายการไปศาล
ก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการที่มีการกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน
ยังขอยืนยันจุดยืนของพักนะคะว่าจะไม่เข้าไปปกป้องใครก็ตามที่ทำความผิด
และจะไม่แทรกแซงในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งสิ้น
ส่วนที่สื่อมวลชนถามว่าหลังจากนี้จะมีการแสดงความเห็นจากลูกพักอีกไหม
นายจุรินบอกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของพักอยู่แล้ว
เพราะว่าในพักเองก็เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็นได้ในทุกกรณี
ในทุกเรื่องตลอดระยะเวลาก็เป็นวิถีทางที่ทำงานร่วมกัน
แต่เมื่อสุดท้ายพักมีความเห็นที่เป็นความเห็นของพัก
ทุกคนในพักก็ยอมรับถือเป็นข้อยุติ
ส่วนทางด้านของนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หรือว่าดรเอผู้สมัคร
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลขสี่นะคะ
ก็มีคนไปถามแหละว่ากังวลไหมว่ามันจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของพัก
แล้วมันจะไปกระทบต่อการเลือกตั้งผู้ว่าที่กำลังจะมาถึง
ดรเอ๊ก็บอกนะคะคือกำลังลงพื้นที่ที่ตลาดเกรงไกร

บอกว่าถึงแม้จะมีกระแสข่าวที่ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของพัก
ในกรณีนี้เนี่ยแต่สำหรับตัวดรเอ๊เอง
ก็ขอยืนยันเดินหน้าใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนในการหาเสียง
เอาจริงว่าแรกก็ตกใจเหมือนกัน
แต่ไม่ห่วงว่ากระแสความนิยมหรือคนกรุงเทพจะไม่เลือก

ส่วนผลสำรวจที่ทำออกมาล่าสุดนะคะ
กระแสความนิยมของตัวดรเอ๊เองเนี่ยจะมีผลกระทบด้วยไหม
มีแชทหลุดออกมาจากกลุ่มของกรรมการบริหารพรรค

เรื่องนี้ดรเอ๊มองยังไง ลองฟังดูค่ะ อ่า
ผมเองไม่กล้าตอบนะครับแต่กล้าที่จะตอบว่าผมเองก็ต้องทำหน้าที่